หลังจากที่เธอนั้นตั้งคันสิบห้าสัปดาห์ค่ะคุณ
เดี๋ยวนะอันนี้คือท้องแล้วใช่ไหม
ฟิลเดียวกันเลยกับคุณชมพู่นะ นะคะ

บอกเลยว่างานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าซุปตาเวลาเขาตั้งท้องแต่ละคน

อายุคันก็ปลาเข้าไปสี่เดือนแล้วค่ะ

บอกเลยว่าเป๊ะเปี๊ยะปังมากค่ะ

ก็แหมค่ะดาราว่าที่คุณแม่ในยุคนี้คือแฟนคลับแฟนละครนะนะเขาได้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลได้เพราะฉะนั้นจะมาหน้าโทรมผ่านโซเชียลได้ยังไงนะคะคุณเออเขาก็เลยไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองกันค่ะอย่างที่เห็นในภาพ
ก็เป็นภาพระหว่างที่สาวเนยกำลังจะเล่นโยคะค่ะ
เรียกได้ว่าถึงจะท้องป่องแค่ไหนนะ
แต่สาวเนี่ยก็ยังสวยหุ่นเซ็กซี่เหมือนเดิมเลยค่ะคุณ
ก็อย่างนี้แหละเนาะก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ
แต่สังเกตไหมไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกหรือว่าเมืองไทยเนี่ย
เขาจะมีท้องป่องแค่แค่ส่วนท้องเฉยแค่นี้
แต่พวกแขนขาเขาจะลีนเขาจะเล็กนะคะ

รื่องนี้มันต้อง balance กันนะคะเวลาคลอดออกมาแล้วเนี่ยน้ำหนักจะได้ไม่อยู่ที่เราจะได้อยู่ที่
ก็ประเทศไทยมันกับข้าวอร่อย